มาดูเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้หน่อยค่ะ
ชวนให้ขนแขนสแตนอัพแน่นอน

ไปซื้อหนังสือมือสอง
ลักษณะคือเป็นหนังสือวรรณกรรมเยาวชน

อ่านไปอ่านมาอ่านมาและอ่านไป

รูปเด็กนักเรียนผู้หญิงค่ะ

พอดีซื้อหนังสือแล้วติดมาในเล่ม

เผื่อเจอค่ะลักษณะคือประกาศหา

เรามีชื่อหน้าอกใช่ไหม

ปรากฏว่าหลอนเลยค่ะคุณ
เพราะชื่อเด็กผู้หญิงคนนี้

ในคดีที่ร่วมกับสามี
กักค้างหน่วงเหนียวหญิงสาวรายหนึ่ง

อย่างทรมานตามข่าวปรากฏ

คดีนี้ตำรวจก็กำลังตามหาตัวคนร้ายอยู่

แต่ที่พูดแบบนี้ก็ไม่ได้แปลว่า
ผู้หญิงที่เจอในหนังสือเล่มนี้

เพราะคุณชื่อตรงกัน
นามสกุลตรงกันเป็นเรื่องบังเอิญเยอะ

แล้วต่อมาอัปเดตกว่านั้นค่ะเจ้าของโพสต์นะคะ

ในรูปเนี่ยติดต่อเข้ามาขอรูปแล้วนะคะ
เพราะว่ารูปดังกล่าวเนี่ยมันมีคุณค่าต่อจิตใจคือเป็นรูปที่ดีต่อใจ
ทางญาติบอกว่าไม่ได้เจอเด็กหญิงคนนี้มากว่ายี่สิบปีแล้วนะคะ
แล้วญาติบอกว่าก็ไม่ทราบเรื่องของคดีความใดทั้งสิ้น
รู้แค่ว่ารูปนี้มันมีคุณค่าต่อจิตใจก็เลยขอติดต่อเอากลับไปนะคะ ค่ะ
จริงสมัยเราอ่านหนังสือเราก็ชอบเก็บรูปตัวเองมาไว้ในหนังสือนะ ใช่ใช่นะ
รูปตัวเองบ้างรูปแฟนรูปเพื่อนบ้างอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ อันแน่ นั่นแน่ อย่าให้ไปเปิดเจอนะ

ไม่มีรูปเดี๋ยวนี้เขาถ่ายในมือถือไง อ๋อ